ทั้งตีเข่าจับทุ่มจนบาดเจ็บหัวแตกเย็บไปแปดเข็ม
ซี่โครงหักอีกหนึ่งซี่

ไม่ได้ยินเสียงนะ ค่ะเลยไม่รู้ว่าเถียงพูดอะไรกัน นี่ สมภารนะสมภารนี่ไม่ใช่เจ้าอาวาสนะ มันชื่อนะมันรปภคนเจ็บก็ ค่ะ
ปภ อ่านี่ตะโกนอะไรกันไม่รู้ ไอ้ฝั่งของ ลุงนิพนธ์แกก็ เดินเข้ามาหา สมภารกันอีกกับสมภารก็
ลุงนิพนธ์ก็ไปคว้าไม้ถูพื้น

แต่ตอนจังหวะที่วิ่งไปคว้าไม้ถูพื้นเนี่ยดูแบบรีบร้อนนะ

ไปเข่านี่แล้วจับทุ่มเหวี่ยงไปนู่นซี่โครงหักเลยนะฮะ

อายุหกสิบห้าปีคนเจ็บนะฮะลุงนิพนธ์

ตักเตือนสมภารที่เป็นรบพอรุ่นน้องอายุสามสิบเก้าปี

เป็นรุ่นลูกเลยก็ได้นะไม่ใช่แค่รุ่นน้องนะฮะ
สาเหตุคือสมภารเนี่ยลุงนิพนธ์แกบอกสมภารชอบมาทำงานสายเข้างานสาย
ก็เลยมีปากเสียงกันนี่แล้วคนก็มาห้ามนี่เห็นไหมฮะ
ตัวของลุงนิพนธ์แกบอกแกก็ไปถือไม้กวาดไม้ม็อบถูพื้นมาเนี่ย
คือกะว่า จะเอามาไว้ป้องกันตัว
เพราะว่าถ้าเกิดสมภารมาประชิดตัวเนี่ยเดี๋ยวจะไม่มีเครื่องมือในการป้องกันตัว
ปรากฏป้องกันไม่ไหวนะฮะโดนกระหน่ำแทงเข่าเข้าไปแล้วจับทุ่มจับเหวี่ยงลงพื้น
ล้มลุกคลุกคลานแล้วก็มีพลเมืองดีเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาห้ามกัน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่หน้าป้อมยามของหมู่บ้านแห่งหนึ่งในอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรีนะครับ
วันนี้เราไปถามลุงนิพนธ์นะแกบอกตัวแกกับสมภารรอปภรุ่นน้องคู่กรณีเนี่ย
เป็นรอปภของหมู่บ้าน ตัวลุงนิพนธ์แกทำงานกะกลางวัน
สมภารเนี่ยเข้ากะกลางคืน วันเกิดเหตุเนี่ยไปพูดกับสมภารบอกไม่อายบ้างเหรอเนี่ย
มาสายทุกวันเลย อีกฝั่งบอกว่ายังไงรู้ไหม บอกไม่ชินหรือไง ที่ผมมาสาย
คือความจริงคนที่ถามเนี่ยคือลุงนิพนธ์ถามนะ ลุงนิพนธ์ถามไม่อาย ลุงนิพนธ์เนี่ยถามสมภารอันนี้ผิดไม่ใช่นะฮะ
คือลุงนิพนธ์ใช่ไหมถามสมภาร เนี่ยลุงนิพนธ์แกบอกวันเกิดเหตุเนี่ยแกไปบอกสมภาร
ว่าไม่อายบ้างเหรอมาสายทุกวันที่เข้าเนี่ยเข้ากะดึกเนี่ยมาสายเหลือเกิน
สมภารก็เลยบอกลุงก็ไม่ชินหรือไงมาสายเนี่ยทำให้มีปากเสียงกันแล้วก็เกิดการลงไม้ลงมือกันตามเหตุการณ์ในคลิป
ก็แค่ถามเขาบอกว่าไม่อายเหรอที่มาสายได้ทุกวัน
อ๋อแค่เนี้ย แล้วเขาทำอะไรอะ เขาก็
เข่าซี่โครงหักอ๋อตีเข่าซี่โครงหัก
เห็นมีคลิปว่าลุงไปหยิบไม้มาทำอะไร

เขาเดินมาจากห้องน้ำแล้วเข้ามาหาผม
อันนี้ทางฝั่งของลุงนิพนธ์แกบอกว่าอย่างนี้นะ

ต้องการดำเนินคดีกับผู้ก่อเหตุให้ถึงที่สุด
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนบอกว่าเดี๋ยวก็จะเอาเนี่ยแหละฮะเรื่องใบรับรองแพทย์นะ
หลักฐานในกล้องวงจรปิดต่าง
แล้วจะเรียกคู่กรณีของลุงนิพนธ์เนี่ยมาสอบปากคำก่อนแจ้งข้อหาดำเนินคดีต่อไป

ที่ยืนต่อล้อต่อเถียงกันอยู่อะเป็นเหมือนที่ลุงแกบอกหรือเปล่า ค่ะ